ส่วนเรื่องของคลิปครูฝึกทหารที่มีการลงโทษทหารนายหนึ่ง
แล้วก็มีการเผยแพร่คลิปผ่านทางโลกโซเชียล
โดยมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่าอาจจะเป็นการทำเกินกว่าเหตุหรือไม่

บอกว่าครูฝึกนั้นทำเกินกว่าเหตุไป
แล้วก็อยากจะหาคนมารับผิดชอบ
ร้อยตรีสุรเชษฐ์รัตนสนธิชาวอำเภอเมืองปราจีนบุรี
ข้าราชการบำนานอดีตกำลังพลกองพันทหารม้าที่สี่รักษาพระองค์
ซึ่งเป็นพ่อของสิบตรีปรัชญาวัฒนสนทิ
นักเรียนนายสิบทหารบกรุ่นที่ สิบเก้า
ที่ถูกครูฝึกทำโทษในคลิปที่โด่งดังขณะนี้ ได้แสดงความเห็นส่วนตัวนะคะ บอกว่าในฐานะที่ตัวเองก็เป็นทหารเหมือนกัน การลงโทษลักษณะเช่นนี้ไม่มี ถ้าหากทำผิดวินัยจะมีบทลงโทษตามแบบธรรมเนียมทหาร
เช่นถูกตัดคะแนนพ้นสภาพแล้วส่งตัวกลับหน่วยต้นสังกัดให้เป็นผู้พิจารณาโทษ
ขอเรียกร้องความรับผิดชอบไปยังผู้กระทำผิด
และแผนกการรบพิเศษการฝึกหลักสูตรจู่โจม
ของศูนย์กลางทหารม้าจังหวัดสระบุรี
เพราะว่าสิ่งนี้ไม่ควรเกิดขึ้น
แล้วก็ยังได้ขอบคุณผู้บัญชาการทหารม้าและผู้บังคับบัญชาภายในหน่วย
ที่ได้ตรวจสอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วค่ะ
คลิปออกมาลูกผม เจ็บฟรีตายฟรีไหมครับ ผมต้องการให้สื่อ สังคมและประชาชนทราบว่า ผู้ถูกกระทำเหยื่อเป็นผู้ที่มีพ่อมีแม่ ผมไม่สามารถนิ่งดูดายได้ในความเป็นพ่อที่ต้องปฏิบัติต่อลูกนะครับ
ส่วนทั้งเรื่องการบังคับบัญชาวินัย หน่วยที่รับผิดชอบนะครับ
ผมต้องขอขอบคุณนะครับท่านผู้บัญชาการศูนย์การทหารม้า
และ ผู้บังคับบัญชาภายในหน่วยนะครับ
ที่ได้กรุณาตรวจสอบนะครับ สอบสวนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นดังกล่าว
รณีดังกล่าวนะครับ ผมคิดว่าไม่สมควรอย่างยิ่งที่จะเกิดขึ้น ใน การเรียนทุกๆหลักสูตร
ร้อยตรีสุรเชษฐ์บอกอีกนะคะว่าหลังเกิดเหตุลูกชายไม่ได้โทรศัพท์มาบอกให้รับรู้ว่าถูกทำร้ายรุนแรงแบบนี้
รู้ก็จากการแชร์คลิปในโลกออนไลน์นี่แหละค่ะ
ซึ่งในการฝึกต้องมีความอดทน ถ้าหากลูกเหนื่อยวินัยไม่ดีก็ขอให้เป็นไปตามกฎระเบียบ ไม่ควรกระทำลักษณะนี้
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ต้องการดำเนินการตามกฎหมายแต่ต้องการประกาศให้รู้ว่าผู้ถูกกระทำไม่ได้รับความเป็นธรรม
เพราะนายทหารปกครองอยู่ในเหตุการณ์หลายคนแต่ว่าไม่มีใครห้ามปรามค่ะ